ต่อที่หน้าจอทีวีด้านหลังนี้ฮะพี่ศรีสุวรรณจันยานี่คือนักร้องคนดัง
นักร้องเรียนนะศรีสุวรรณจัญญายืนยันว่าจะไม่ลดตัวไปต่อยกับแม่ปอง
ศรีสุวรรณจะไม่ลดตัวไปต่อยกับแม่ปองฮะแล้วมองด้วยหางตา
มองด้วยหางตาสองแสนที่ว่าเก็บไว้ทำทุนเถอะจะเป็นน้ำพงน้ำพริก
แล้วแต่เลยคือพี่ศรีบอกว่าไม่คิดเลยนะว่าคนที่บวชมาสิบ ยี่สิบ
สามสิบ ปีจะมีพฤติกรรมแบบนี้ย้อนไปดูคำท้าทายกันก่อนครับ
ล่าสุดนี่แหละ หนึ่งมกราคมหกห้าทางด้านศรีสุวรรณได้เผยว่า
ตนไม่ขอรับคำท้า เนื่องจากกลัว จะเกิดดราม่าขึ้นไม่ต้องกลัว
แต่พูดอะไรแล้วไม่ต้องกลัวอีกอย่างสมปองนั้นใช่ไหมสี
บวชมาสามสิบพรรษา แต่ตนบวชแค่ไม่ถึงพรรษา
กระจอกไง ทนไม่ได้ไงอยู่ไม่ได้ไงไม่ต้องมาอ้างนะ
บวชนานกลัวบาป แม่อยากจะทำเหมือนไพวันวันนั้น
ทุยอะไรเงี้ยไม่กล้าทำสึกแล้ว พร้อมเลยอะ
พร้อมเลยอะ พร้อมเลย เสื้อฟิตไปหน่อย
คือไม่เคยมาสายนักเลงเลยนะ โฟคิงก็ไม่เกี่ยว
ยังไม่เคยไปดูโฟคิง นะฮะ

ไร ถ้าไม่เก่งแล้วทำเก่งทำไม
ท้าทายอย่างเป็นทางการผ่านโซเชียลมีเดียนี่คืออดีตพระมหาสมปอง
หรือมหาสมปองหรือทิศสมปองปัจจุบันเรียกไปไม่ได้แล้ว
ต้องเรียกคำเดียวคือแม่ปองฮะแม่ปองเนี่ยก็ร้อง
ไปถึงนักร้องคือพี่ศรีสุวรรณจัญญาบอกให้สองแสน
ส่งหน้าบัญชีมาเลยเดี๋ยวจะจัดการโอนให้เลย
ข้อแม้ข้อเดียวอย่าเบี้ยวการต่อยการท้าครั้งนี้ก็แล้วกันค่ะ
ชกแบบไทยมวยไทยไงวัฒนธรรมไทยมวยไทย
มวยมรดกโลกอยากปะทะร่างกายอยากปะทะ
แต่ใจมีธรรมะตลอดฮะและข้อความนี้ก็ส่งไปถึงพี่ศรี
ศรีสุวรรณจัญญาบอกตรงๆไม่รับกลัว
ไม่รับคำท้าไม่หลงกลไม่กลัว
ไม่รับคำท้าไม่ใช่ไม่กลัวไม่ใช่กลัวนะ
ไม่หลงกลจะไปอยู่ในเกมของทิศสมปอง ฮะ
นี่คือกลเหรอ ใช่นี่คือมองเหนือกว่ามองเหนือกว่าคือ
ถ้าลงไปต่อยกับเขาก็ไปอยู่ในเกมของเขา
ศรีสุวรรณจัญญาฉายานักร้องคนดังไม่ใช่นักมวย
ไม่อยากเป็นคนเล่นอยากเป็นคนกำหนดกติกาว่างั้น ใช่
เพราะฉะนั้นอยู่มองบนภูดีกว่ายืนบนภูดีกว่า
มองให้เหนือ ไม่เอาไม่ลงไปต่อยกับเขาด้วยนะฮะ

ไม่มีเวลามานั่งทะเลาะกับใครไร้เหตุผล
แล้วฝากบอกเลยนะว่าที่มหาสมปองหรือแม่ปองเนี่ย
เคยอยากประกาศไว้ผ่านรายการอะไรสักอย่างเนี่ย
อยากจะเตะปากอะโอ้โหตกใจตกใจจริงๆ

บอกตกใจที่คนบวชมาเป็นสิบสิบปีนะ
พรรษามาเป็นสิบสิบปีไม่เคยคิดเลยว่า
คำพูดนี้จะออกมาจากปากนี่ถือว่าเป็นการพูดไม่ยั้งคิด
ดังนั้นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เห็นนี่คือตัวตนของเขา

ไม่ได้เลยเดี๋ยวฟังจากพี่ศรีสุวรรณจันยา
ผมประกาศแล้วผมไม่รับคำท้าหรอกนะครับ
แม้ว่าท่านจะยั่วเยาว์ เอาเงินมาล่ออะไรมาล่อ
ผมก็คงไม่ตกกระดายพลอยโจร นะฮะหรือตก บ่อล่อปลาของท่านได้
การที่ท่านมหาพยายามที่จะท้าชกผมเนี่ย
แน่นอนถ้าผมรับไปเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นอีเวนต์ของท่าน
ที่จะไป จัดกิจกรรมในในเชิงการขายสินค้าของท่าน
ซึ่งมีหลายสิบบริษัทเนี่ยนะได้ตลอดเวลา
แล้วไม่ใช่พอชกกันปุ๊บทุกอย่างจะจบอย่างที่ท่านบอกว่า
เลิกละกันไปเนี่ยมันจะมีอะไรที่ตามมาเยอะแยะ
ซึ่งผมคิดว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับสังคมเลย
ก็อยากให้ท่านเนี่ยเผลาลงบ้างนะครับ
ก่อนจะพูดจะอะไรเนี่ยก็ควรจะมีสติด้วย
ท่านบวชเป็นพระมาเป็นเนรเป็นพระมาตั้งนานแล้ว
ก็ควรจะมีสติครองตนอยู่ตลอดเวลา
อย่าเอาอารมณ์มาอยู่เหนือ ความรู้สึกของตัวเองมากนักนะครับ
ไม่เช่นนั้นเนี่ย การครองตนที่มีคนยกย่อง

มันจะถูกลดทอนและตัดทอนออกไปโดยฉับพลัน
พฤติการหรือคำพูดของตัวเอง

พี่ศรีพี่ศรีเทศใช้คำนี้ได้ไหม
พี่ศรีเทศอดีตพระมหา

คำพูดของพี่ศรีมีคนเห็นด้วย
และคนระดับหมอปลาคนระดับพี่วันอยู่บำรุง
เห็นตรงกับพี่ศรีสุวรรณจัญญา
ที่บอกว่าอดีตพระมหาสมปองร้อนเกินไปแล้ว
ร้อนแรงเกินไปแล้วอย่างหมอปลาฮะ
หมอปลาบอกนี่ก่อนที่เขาจะต่อยกันเนี่ยเขาโทรมาปรึกษา
โทรมาปรึกษาหมอปลาหมอปลาเลยบอกเฮ้ยต่อยใครนะ
ต่อยกับศรีสุวรรณจัญญาหมอปลายังทอง
ทักกลับไปเลยว่าแม่ปองเฮ้ยมันแรงเกินไปเปล่า
มันดีแล้วเหรอมันไม่ควรทำแบบนี้ไหม
ซึ่งคือความรู้สึกของประชาชนเนี่ย
มองเห็นแม่ปองหรืออดีตพระมหาสมปอง
เป็นผู้ที่ควรจะเข้าสู่การยกย่อง
แต่วันนี้จะมาท้าตีท้าต่อยกับผู้คนทั่วไป
แบบนี้มันอาจจะแรงเกินไปหรือ ไม่ อืม
หมอปลาก็เลยฝากเตือนไปยังพระมหาสมปอง
ควรจะมีการลดความร้อนแรงลงบ้าง

คือสื่อออนไลน์สื่อมวลชนเนี่ย

วันนี้ท่านอาจจะโอ้โหประกาศตัวใหญ่โต

แต่วันข้างหน้ากระแสตีกลับ
ท่านจะหลับไม่ตื่นเลยนะ ไม่แล้วแล้วตอนนี้คือก็ได้เห็นบ้างแล้วนะคะได้เห็นบ้างแล้วที่บางคนเขาก็ไม่เห็น
จริงกับการใช้ความรุนแรง คือท่านบวชมาใต้ร่มกาสาวพัฒน์สามสิบปีอย่างน้อย คุณธรรมจริยธรรมอะไรพวกนี้

แต่พอละผ้าเหลืองร้อนเหมือนเดิมเหมือนไม่ได้

มันต้องผ่านกระบวนการขัดเกลามาที่เหมาะสมแล้ว

แล้วจริงคือหมอปลาก็ไม่อยากให้

ควรจะคุยกันมากกว่าท้าตีท้าต่อยกัน
เดี๋ยวฟังจากหมอปลาฮะ ค่ะ ก็บางอย่างพี่ศรีถ้าพี่

ตั้งเจ็ดสิบล้านคนก็รู้ อะไรก็พี่ศรีอะไรก็
พี่ศรีนะ มันจะสีทนได้หรือทนไม่ได้ไม่รู้แต่ที่
สมปองเขาทนไม่ได้แต่ศรีทนได้ความจริงนะ
ทิศสมปองเนี่ยแกเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วแกเป็นคนพูดตลก
แกเป็นคนมีมุก เข้าใจไหม ไอ้ถามว่าไอ้เรื่องก้าวลงก้าวร้าวมัน ค่ะ
มันเป็นมุกของแกทั้งนั้นแหละไม่มีหรอกนิสัยใจคอแกไม่มี คือมันต้องมาคุย ค่ะ
แกมันต้องมาสัมผัสกับแก อย่างนักของนัก
ด้วยความเป็นเพื่อนเตือนด้วยความหวังดีนะฮะ
คือคือบอกพี่ศรีเข้าใจอยู่แล้วว่าพี่ศรีเขาเป็นนักร้อง
เขาร้องทุกคนแหละร้องทุกคนร้องทุกวงการ
ร้องไหมลุงตู่ก็โดนร้อง ลุง โอ้โหร้อง สักกระเบือยันเรือรบอะค่ะ
ทุกเรื่องอยู่แล้วอันนี้ให้เข้าใจพี่ศรีเลย
แต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนกับแม่ปองหรืออดีตพระมหาสมปอง
เตือนด้วยความหวังดีนะฮะอีกท่านหนึ่งเตือนด้วยความหวังดีเหมือนกัน
สสพี่วันอยู่บำรุงพักเพื่อไทย
พี่วันบอกนี่ก็เป็น เอฟ ซี พี่วันเป็น เอฟ ซี ของทิศสมปองฮะ
แต่การที่มีมาท้าตีท้าต่อยท้าชกกับพี่ศรี
อยากจะบอกด้วยใจจริงเลยนะเย็นทิศ เย็นนะน้องทิศ
เออ เย็นนะน้องคิดคือรักษาทรงให้ดีเถอะ
ด้วยความรักและเป็นห่วงและเป็นกองเชียร์พวกกองเชียร์เนี่ย
อย่าเชียร์หรืออย่ายุส่งอันนี้มันคือความไม่เหมาะสม
อันนี้กองเชียร์ก็สำคัญนะ ต้องคอยเตือนกัน
นี่คือเหมือนกันเตือนเหมือนกันโดยความไม่ได้นัดหมายเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นหมอปลาไม่ว่าจะเป็นสสพี่วันอยู่บำรุงและโพสต์ย้ำอีกทีกรยาที่มิตรที่ดี
กรยานมิตรที่ดีควรจะเตือนสติกันไม่ใช่ยุส่งนะครับ
เคยใจร้อนมาแล้วใครเคยใจร้อนพี่วันไง
พี่วันเคยใจร้อนมาแล้วในชีวิตมันพากันพังกันไปหมดเลย
ดังนั้นไม่อยากเห็นเพื่อนชีวิตพังเหมือนอย่างที่พี่วันเคยเจอมา
ดังนั้นสิ่งเดียวที่ควรจะทำคือใจเย็นมากกว่านี้ครับ
เหรียญมีสองด้านโซเชียลมีเดียก็มีสองมุม
มีทั้งมุมที่สร้างและมีทั้งมุมที่ทำให้เสื่อม
ถูกไหมคะเราก็พูดได้แค่นี้

ใช่ค่ะกัลยานมิตรที่แท้ทรูต้องเตือนกันได้